ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครนายกหน่อยนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอยู่ดีก็คลุมคลั่งวิ่งถือทูบเข้าไปกอดสารพระภูมิของเพื่อนบ้าน
ต้องมาดึงต้องมาห้ามมาปรามให้ตำรวจมาเจรจาเกลี้ยกล่อมกัน ไปดูหน่อยนะฮะ

นี่ฮะ
ทั้งตำรวจทั้งลูกก็ต้องมาช่วยกัน คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
ถือทูบกอดสารพระภูมิอันนี้ของเพื่อนบ้านเลยนะ

ตำรวจก็พาไปสงบสติอารมณ์นะฮะที่สพบ้านนานะครับ
ชายคนนี้อายุสามสิบเก้านะก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วครับ
ก็ขาข้างขวามีผ้าก๊อตพันแผลไว้ด้วย
เขาก็หวาดกลัวอยู่ตลอดนะแบบเกร็งกลัวกลัวหวาดกลัวตลอด
ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะครับอ่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็พาตัวไปได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปถามเรื่องนี้กับลูกสาวของคนที่คลุ้มคลั่งหน่อยนะครับ
ลูกบอกว่าค่ำเมื่อวานนี้
อยู่ดีพ่อก็กำทูบวิ่งออกมาจากบ้านแล้ววิ่งไปบริเวณลานริมถนนที่บ้านก่อนนะ
มีชาวบ้านสามสี่คนตอนนั้นก็มาดูกันอยู่
ตอนนั้นเธอก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาจากซื้อของพอดีจอดรถ
พอพ่อเห็นเนี่ยพ่อร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับ
ก็พยายามจะเข้ามากอดลูก จังหวะนั้นเธอก็เบี่ยงตัวหลบ
เพราะว่าพ่อถือทูบมาด้วยแล้วพ่อก็วิ่งถือทูบเข้าไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน
อยู่ห่างกันสักห้าสิบเมตร แล้วก็ไปกอดสารพระภูมิของเพื่อนบ้านอยู่แบบนั้นนั่นแหละเนี่ยฮะ
ส่งเสียงร้องขอบอกให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ตรงนั้นนะครับ
เหตุการณ์นั้นเธอบอกว่าเธอกลัวมาก แจ้งตำรวจสพบ้านนาให้มาช่วยดูให้หน่อย
เพราะไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรนะครับที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเป็นแบบนี้
แต่เวลาที่ไม่ดื่มเหล้าพ่อยังพูดจารู้เรื่อง
พ่อชอบวาดรูปสัตว์ในวรรณคดีเธอก็ยังงงว่าเมื่อก่อนพ่อไม่เคยมีความรู้ด้านนี้
พักหลังพ่อวาดเป็นได้ยังไงแล้วทำไมเมื่อคืนนี้พ่อต้องวิ่งถือทูบ
ไปกอดสารพระภูมิของเพื่อนบ้านอันนี้ฮะ

ใช่คนที่ถือทูบไปกอดสารภูมิเพื่อนบ้านเนี่ยวาดอย่างนี้ฮะ
เนี่ยวาดได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าที่ สารพระภูมิของเพื่อนบ้านเนี่ย
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าบ้านเขาก็แรงนะพระภูมิเจ้าที่บ้านเขาเนี่ยแรงมาก
เคยมีคนมาที่บ้านเนี่ย บอกว่าโอ้โห เจ้าที่บ้านนี้แรงมีการสาบแช่ง
มีแรงอาฆาตเยอะถึงขั้นที่ว่าแม่กับพี่ชายของบ้านหลังนั้นน่ะ
บ้านที่ชายคนสักครู่นี้ไปไปกอดสารพระภูมิเนี่ย เสียชีวิตติดต่อกันมาแล้ว ค่ะ
เขาบอกว่าช่วยพ่อด้วยเนี่ยมันตีพ่อรุมพ่อใหญ่เลยมันเข้ามากันเต็มเลยมาช่วยพ่อหน่อยสิ ตอนนั้นเขามีสติหรือเป็นคนแบบไม่มีสติไหมครับ ก็เหมือนคนไร้สติอะแต่ว่าพอเขาสงบสติอารมณ์แล้วเขาก็พูดเขาก็เล่าให้หนูฟัง
เขาก็จำของเขาได้หมดทุกอย่างที่เขาเป็นหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
วิ่งหนีคนไปเนี่ยแหละแล้วไปก่อสารภูมิก็กำอยู่งั้นก็เกร็งอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็บอกเร็วมันมากันเต็มแล้วอะไรอย่างนี้เต็มเลย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่ก่อนเขาก็ไม่เคยเป็นอะหนูก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร ยังไงครับผม
แล้วก็ฝังหุ่นฝังอะไรกันไว้ในที่ในพื้นที่ผืนนี้อยู่
มาทำมันก็ดีขึ้นก็มีเหตุการณ์เมื่อคืนแค่นั้น
ที่เรางงว่าถือทูปเขาวิ่งมาในบ้านแล้วมากอดศาล
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
หรือว่ามีใครเรียกเขามาดนจิตดนใจอะไรเปล่าครับผม
อาจจะมีส่วนพี่ไม่งั้นเดี๋ยวจะวิ่งเข้ามาได้ไง
แล้ววันพันปีเขาไม่เคยเข้ามาบ้านผม
ก็คุณกิติศักดิ์บอกว่าลูกสาวไปรับตัวพ่อมาจากสพบ้านนาแล้วนะ

วันนี้ไปรับมาแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืน